คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้หน่อยเป็นคู่พี่น้องครับ

เห็นมีอีกคันนึงนะเป็นมอเตอร์ไซค์สวนมา
เขามองมาเหมือนว่าเฮ้ยแต่งตัวคล้ายเด็กช่างต่างสถาบันหรือเปล่า

โอ้โหนี่แหละฮะเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลเวชการุณรัฐ
พยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตนายธนบัตรสุรเชษฐ์ชัยกุลอายุสิบแปดปี
เพราะโดนยิงเข้าห่างคิ้วขวาครับ
ทีแรกเจ็บสาหัสนำขึ้นรถพยาบาล

ไปไม่ถึงครับคุณผู้ชมฮะเขาเสียชีวิตระหว่างทาง

จะเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงอันตรายกับชาวบ้านมาก

ทำไมถึงบอกว่าโซนตรงนี้อันตราย

สงสัยว่าเฮ้ยคู่อริหรือเปล่ายิงก่อนเลย

ตอนเกิดเรื่องเนี่ยนายธนบัตรผู้ตายนะมากับน้องชายชื่อนายเออายุสิบหก
นายเอเนี่ยซ้อนท้ายมาแล้วเล่าให้ฟังว่า
ผมกับพี่ชายกำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
มาเจอวัยรุ่นสองคน ผมคุ้นหน้า
จำชื่อเล่นได้ชื่อดิ้นกับสัน
ค่ะ เพราะเป็นวัยรุ่นขาใหญ่ในระแวกนั้นครับ
กับสันเคยก่อเหตุยิงรถญาติของเขามาแล้ว
ญาติของในเอแล้วก็ธนบัตรมาแล้ว
โอ้โหแล้วสองคนนั้นก็คือดิ้นกับสันนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์สวนทางมาชักปืนยิงใส่เลย
รถผมก็ล้มมาสิพี่ชายผมธนบัตรคนขี่นะนอนแน่นิ่งไปเลย
น้องเอคนเป็นน้องชาย เชื่อว่าอีกฝ่ายคงจำผิดแหละ
หรือไม่ก็ดูผิดเห็นว่าแต่งตัวคล้ายเด็กช่างทั้ง
ทั้งที่ตัวผมกับพี่ธนบัตร

ไม่ครับก็แบบว่าเขาก็เขาขับมาเขาก็ยิงผมเลย
ยิงเลยแล้วเขาเขาคิดว่าเราเป็นเด็กช่างเหรอหรือไงใช่ครับเขา

เราพอจะรู้จักพวกนี้ไหม
ผมแค่รู้ชื่อเล่นเขาครับชื่อชื่อนิดกับชื่อฮัทครับ
อ๋อ แล้วเมื่อกี้ ไอ้ พวกเนี้ยมันทำหลายรอบแล้วมันเคยยิงรถหนูด้วย

ชาวบ้านบอกช่วงนี้แถวนี้เย็นนะมามาแล้ว
นักเรียนช่างจะวิ่งไล่ตีกันประจำ

เพราะชาวบ้านเขาพากันหวาดกลัวครับ

ใครเดินผ่านจะซวยโดนลูกหลงเอาฮะ

คือถ้าเกิดว่าเป็นแบบเด็กช่างแล้วใส่ช็อปอะ

แต่หมอต้องแต่งตัวยังไงเหรอ

หมอโดนยิงไม่แน่ใจว่าเพราะลูกหลง
หรือว่าฝั่งเด็กช่างนั้นเขามองผิดนะ
ค่ะโอ้โหทีนี้ต้องไปไล่กล้องวงจรปิดดูนะ
ตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ

ไปที่มัศยิตกมาลุ่นอิสรามค่ะอยู่ที่คลองสามวา
ครอบครัวเนี่ยก็นำร่างมามาฝังที่มัศยิตเนี่ยนะคะ
ซึ่งวัยรุ่นสองคนคือหลังจากที่ถูกก่อเหตุแล้ว
คุณผู้ชมเราต้องดูนะว่าสุดท้ายแล้ว
ตำรวจจะทำงานเร็วสามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้เร็วหรือเปล่า
แต่ว่านักข่าวของเราไปคุยกับพี่สาวของผู้ตายด้วย
พี่สาวผู้ตายแบบยังอยู่ในการเสียใจนะ
ตัวพี่สาวแล้วก็ครอบครัวยืนยันนะไม่ให้อภัยเด็ดขาด
ไปฟังเสียงพี่สาวหน่อยครับ ถ้ามึงได้ดูได้ดูอยู่อะพวกเพื่อนๆอะ มึงมามอบก่อนที่มึงจะตายค่ะพวกญาติกูมึงทำหลานกูตายเนี่ยหลานกูไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ฮัดการบึงใหญ่
ฝากไว้ด้วยมึงคิดว่าเฟี้ยวกันนักเหรอ

ครอบครัวเขาสูญเสียมึงจะรับผิดชอบกันยังไงอะ
แค่คำขอโทษมันชดใช้ไม่ได้ว่ะบอกเลย
ขอฝากให้ตำรวจเดินเรื่องอย่างเงียบนะคะ
เพราะว่าชีวิตคนนะพี่หนูกลัวเขาจะเงียบอะค่ะ
ขอให้ทุกคนช่วยตามช่วยดันเรื่องของน้องหนูด้วยนะคะ
แน่นอนว่าการเสียชีวิตของน้องธนบัตรเนี่ย
ครอบครัวเขาเสียใจแต่ไม่รู้จะเป็นเหยื่อรายสุดท้ายหรือเปล่านะครับ
ของวัยรุ่นกลุ่มนั้นที่เพ่นพ่านแถวนั้น
แล้วก็ไล่อลวาดยิงคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่